พาดหัวหน้าหนึ่งด้วยนะคะ
สามีชาวอังกฤษกับภรรยาหายตัวไป
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะถูกฆ่าฝังดิน

หายตัวไปตั้งแต่ สิบแปด กันยายน
แล้วเมื่อวานเรานำเสนอข่าวอยู่ตอนเช้ายังไม่เจอนะ
เจ้าหน้าที่ไปขุดไปหาจนท้ายที่สุดแล้วพบศพนะคะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเมื่อวานโอ้โหผู้การภาคเอ่ยผู้การจังหวัด
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่
ทับสี่หมู่หกตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เพื่อที่จะนำศพนายอลันสก๊อตฮ็อกชาวอังกฤษนะคะอายุ หกสิบเอ็ด ปี
กับนางหนอดสุดแดนอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นภรรยาขึ้นมา
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนใช่ไหมครับ
ทางญาติไปแจ้งความว่าสองบุคคลสองบุคคลหายตัวไป
ทางญาติก็คิดว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนพบรถแมคโครอยู่แถวนั้น
ก็สั่งให้คนขับรถแคลขุดพื้นที่แถวนี้แล้ว
แต่ไม่เจอศพตอนนั้นไม่เจอศพนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานก็ไปขุดอีกรอบไปหาอีกรอบนึง

เพราะว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าฝังอยู่ตรงนี้
แล้วเมื่อวานนี้คุณเอาตำรวจไปด้วยสุนัขตำรวจ
สุนัขตำรวจก็ดมกลิ่นอยู่ค่ะแล้วสุนัขตำรวจเนี่ยมาหยุดอยู่ตรงนี้พอดี
ตอนแรกขุดไม่เจอนะเพราะว่ารถแบ็คโฮที่ใช้ขุดมันชำรุด
แล้วก็ยุติการขุดจนเอารถแบ็คโฮลของเอกชนคันใหม่มาขุดซ้ำ

ศพนายอลันสก๊อตฮ็อกกับนางหนอดสุดแดน
นอนเคียงคู่กันอยู่ในหลุมแล้วก็มีน้ำท่วมขัง
สภาพศพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

ส่งกลิ่นเหม็นไทยมุงที่อยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเอามือปิดจมูกกัน
แล้วก็ต้องเอาทูบมาจุดเพื่อดับกลิ่น
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ขุดขึ้นมาแล้ว
ก็จะต้องนำศพส่งโรงพยาบาลแพร่ชนะสูตร

อันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
ถ้าเกิดว่าไล่เรียงย้อนเหตุการณ์กันหน่อย

นายอลันกับนางหนอดหายตัวไปจากบ้านพัก
พร้อมกับรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ทะเบียนกไก่ต่อเต่า สามหนึ่งแปดหนึ่ง จังหวัดแพร่
ใช่ค่ะทีนี้ญาติก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ให้มาติดตามรถหน่อยว่ารถหายไปไหน
รวมถึงสามีภรรยาชาวอังกฤษหายไป

ก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามเนี่ยนะคะ

เพราะว่าไปเจอหลักฐานคือเอารถไปขาย
รวมถึงคนรับซื้อรถด้วยเขาเอารถไปขาย

ทีนี้นายวารุธรัตนสัจกิจอายุ หกสิบสาม ปี

ก็ถูกดำเนินคดีด้วยในข้อหารักทรัพย์

หลังจากนั้นตำรวจก็มีการนำตัวส่งฝากขัง
นายวารุธหรือว่านายหนัดเนี่ยก็ได้รับการประกันตัวออกไป
เพราะตอนนั้นเป็นแค่คดีลักทรัพย์
เอารถของน้องสาวไปขายเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนั้นคือยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีฆาตกรรม
ยัง ตอนที่จับตัวพี่ชายได้นะฮะ
ตำรวจเขาก็ยังตามอยู่ตลอดเลยนะ

จนกระทั่งตำรวจสพพระธาตุช่อแฮ
แล้วก็ชุดสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดแพร่

ขอสารออกหมายจับพี่ชายนางหนอดคือนายวารุธนี่แหละ

คนหนึ่งก็คือนายเปี้ยคำใสอายุ หกสิบสอง ปี
คนนี้เป็นมือปืนจากอำเภอวังชิ้น
อีกคนนึงคือนายกิติพงศ์คำหวั่นอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ด้วย

ทีนี้ค่ะหลังจากที่จับกลุ่มตัวมาแล้ว
ทางด้านพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

เขาก็เปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหา
ทั้งนายเปี้ยแล้วก็นายกิติพงศ์รับสารภาพ
ว่านายวารุธพี่ชายแท้ของนางหนอดเนี่ยนะคะ
เป็นคนจ้างวานให้ลงมือฆ่านางหนอดครับ
กับนายอลันจ้างห้าหมื่นบาท
แล้วในเปี้ยรับเงินมาทั้งหมด
แบ่งให้กับนายกิติพงศ์สามพันบาท
ส่วนนายเปี้ยที่เป็นมือปืนเขาก็รับสารภาพ
ว่าวันนั้นช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
เขาเข้าไปยิงนายอลันเสียชีวิตจริง

ใช่เป็นมือปืนนะเสียชีวิตที่บริเวณหน้าล้าวเป็ด
ส่วนนางหนอดเนี่ยนายกิตติพงศ์เป็นคนเข้าไปล็อกตัวก่อน

แล้วนายวารุธพี่ชายแท้คุณ
เอาประแจมาตีที่ศีรษะน้องสาว
จนเสียชีวิตบริเวณหน้าโรงรถในบ้าน
คือฆ่าน้องสาวแท้

หลังจากนั้นก็ช่วยกันนำศพไปฝังในสวน

แล้วก็เอาศพทั้งสองฝังด้วยกันนะคะ
และคนที่ใช้รถแบ็คโฮลในการขุด
ก็คือนายวารุธพี่ชายเนี่ย
เป็นคนขับรถแบ็คโฮลขุดหลุมฝังเองนะครับ
หลังจากนั้นค่ะทั้งหมดก็แยกย้ายกันหลบหนี
ส่วนนายวารุธพี่ชายให้การภาคเศษ
คือเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์จริง
แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือ
ทีนี้ค่ะประเด็นสาเหตุการลงมือก่อเหตุครั้งนี้

ก็บอกว่ามาจากปัญหาในครอบครัว

บอกว่าถูกดุดาว่ากล่าวอยู่บ่อยเหลือเกิน
แล้วแต่ละครั้งมันกระทบกระเทือนความรู้สึกกระทบกับจิตใจ

ใช่แล้วก็แถมน้องสาวไม่เข้าข้างพี่ชายเลย

เลยวางแผนที่จะลงมือฆ่า
ใช้เวลาในการวางแผนแล้วก็จ้างวานมือปืนมายิง
ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์

เพราะจะนำเงินมาจ่ายค่าจ้างมือปืน

แต่สุดท้ายถูกตามจับได้ยกแก๊งในที่สุด
ใช่เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ากันหน่อยนะคะ
มันเป็นเรื่องในครอบครัวนะฮะ
เพราะว่าตัวนางหนอดเองก็เป็นน้องนายหนัด
ก็ชักชวนกันมาอยู่ที่เมืองไทย
ตอนแรกเห็นบอกว่าเขาจะไปอยู่สเปนกัน
ก็ให้มาอยู่ที่เมืองไทยมาอยู่กับญาติพี่น้อง

พออยู่ไปนานมันก็นะ กระทบกระทั่ง
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อึดอัดใจ
บางครั้งด่าว่าเขา หนักๆเนี้ย
หลายเรื่องเขาก็เก็บสะสมไว้ในใจ

เขาบอกเขาคิดมานานแล้ว ไม่เกี่ยว
ถูกด่าเรื่อยๆถูกด่าเรื่อยๆอย่างเงี้ยตั้งใจฮะ

เขาบอก ทุกครั้งเข้าข้างแต่สามี
ตอนนี้นะคะตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน

รวมถึงจะมีการเรียกพยานแวดล้อมมาสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็คาดว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปชี้จุดว่าจุดไหนที่ทิ้งอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
รวมถึงทำแผนประกอบคำรับสารภาพ